ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะก่อนเล่าปุจฉาช่วยวิสัชนาหน่อย
วิสัชนา ค่ะดิฉันถามทั้งสองท่านตอบคุณผู้ชมตอบนะคะ
ถ้าคุณขับรถไปในที่ที่แบบหาที่จอดรถยากมาก
ไม่ว่าจะเป็นตามห้างตามงานต่างเนี่ย
ถ้าคุณขับเลยไปแล้วคุณจะให้คนในรถคุณมายืนจองที่ไหม

ก็ให้สิทธิ์คนที่เขาวนไปถึงตรงนั้นก่อนก็ตามนั้นเลย
แต่มันเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะที่นครปฐมคุณผู้ชมคลิปนี้ดูกันค่ะ
มากับลูกสาวเห็นไหมคะรถกระบะกำลัง

ลงจากรถให้ลูกไปวนรถมา

แล้วป้าแกเนี่ยแกยืนจองแบบนี้พอสองสามีภรรยาเขาจะเข้าซอกตรงนี้
แกไปทุบรถเขาอะค่ะแล้วแกก็ด่าคนที่เป็นเจ้าของคลิปอะ
สองสามีภรรยาว่านิสัยแย่ คุณผู้หญิงที่เป็นเจ้าของคลิปก็เลยถามกลับไป เออ
คุณมายืนจองที่จอดรถแบบนี้ใครนิสัยแย่กันแน่แล้วคุณไปทุบรถเขาด้วยอะ
นี่กลายเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมถามหน่อยใครนิสัยแย่กันแน่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาบริเวณลานจอดรถ
หน้าวัดพระปฐมเจดีราชวรมหาวิหารจังหวัดนครปฐมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขามีการจัดงานองค์พระปฐมเจดีย์ไง
หนุ่มสาวสองคนในคลิปขับรถไปวนหาที่จอดบริเวณลานจอดรถ
ตอนนั้นรถก็เยอะสองคนเนี่ย เขาก็เลยขับ วนหาที่จอดแค่ตัวเท่านั้น
วนหาสองรอบนะคุณ กระทั่งมาเจอตรงนี้พี่กระบะสีขาวแกกำลังจะจอดออกจากช่องพอดีครับ
เลื่อนรถไปข้างหน้าแล้วเตรียมจะถอยจอดรถแต่ต้องมาเจอป้าคนนี้แกยืนจองอยู่อะค่ะ
จองทีนี้ป้าเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้
ตรงนี้แกจองแล้วแกให้ลูกสาวไปวนรถมาจอด ตอนนั้นแกขับเลยไปแล้วไง
ขับเลยไปให้ลูกสาววนมาแกยืนจองแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ทั้งสองคนหนุ่มสาวคู่นี้เขาก็เลยบอกเขา ก็จะจอด เหมือนกันดูจอง เหรอแพร
ป้าแกเลยทุบรถเขาให้ค่ะบอกจอดไม่ได้จอดไม่ได้จอดไม่ได้
ก่อนที่ทั้งคู่จะลงไปโต้ เถียงกัน เกือบจะ มีเรื่องกันนะคะเฮ้ย ใครอัดวิดีโอดิ
แต่สุดท้ายจังหวะพอดีเลยค่ะ ลูกสาว ของป้าขับ รถมาพอดีมันไม่ได้นะมัน เล็งเลย
พอเห็นเหตุการณ์ท่าจะไม่ดีแล้วแกลากป้าค่ะ
ลากแม่ของตัวเองเนี่ยไปหาที่จอดรถใหม่นะคะ
แต่ถามว่าจริงแล้วเนี่ยการยืนจอดรถจองที่จอดรถแบบนี้
มันผิดไหมผิดกฎหมายไหมก็ไม่ผิดกฎหมาย
แต่ถามว่าผิดมารยาทไหมล่ะกติกาสังคม
นั่นแหละฮะมันเป็นมารยาททางสังคม
นี่ไงมาเต็มเลยคุณผู้ชมบอกว่าถ้าเลยไปแล้วก็ให้สิทธิ์คนอื่นเขา
อีกท่านบอกว่าจองไม่ได้จองไม่ได้ไม้ยมกเพียบเลย

เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันเรียนไม่กล้าเลยนะ
ไปเลยค่ะวนหาที่ใหม่เสียเวลาก็ยอมค่ะไม่อยากมีเรื่องนะคะ ครับ